มาดูที่ผู้หญิงคนนี้ทำคลิปรีวิวฝนตกทีไรเปิดไฟแล้ว
สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักมากันเพียบเลย ค่ะ ในวันที่ฝนตก
พร้อมสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของบ้านฉันแม่ฉันเป็นคนรักสัตว์ รักมาก
สัตว์ที่ว่านั้นคือแมลงเม่าครับคุณผู้ชม
จะอยู่ยังไงเนี่ย โอ้โหจะกวาดหมดเมื่อไหร่ ฝูงแมลงเม่านะครับ
บินมารวมตัวกันที่บ้านของเธอนะครับตกอยู่เต็มพื้นไปหมดนะครับ
แล้วที่เดินอยู่บนพื้นนะฮะอีกนับไม่ถ้วน ผู้หญิงเจ้าของคลิปได้เอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์นะ
ยอมรับว่าลืมปิดหน้าต่างทำให้แมลงเม่าเนี่ยมันบินเข้ามาเยอะแยะได้ขนาดนี้นะฮะ
ขณะที่ชาวเน็ตคอมเมนต์ด้วยความเห็นใจเจ้าของคลิปเพราะว่าแมลงเม่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่
โอ้โหตอนมันมามันบินมาตอนกลับมันเดินกลับหรือยังไงเพราะมันทิ้งปีก
ทิ้งปีกไว้ที่พื้นนะครับกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
บางคนบอกว่าเห็นแล้วขนลุกไม่หยุดเลย
ก็บอกว่าถ้าเจอแบบนี้เป็นลมแน่เห็นแล้วอ้าปากค้างเลย
หลายคนมาพร้อมกับความแนะนำบอกว่าระวังอย่ามันเข้าหูนะ
อย่าอ้าปากค้างนะจะเข้าปากได้
ใช่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแนะนำว่าถ้าเริ่มมานะ
ปิดไฟปิดประตูซะเพราะไอ้พวกนี้มันหาแสงไฟ
ตรงไหนไม่มีไฟมันก็คงไม่มานะครับ
หน้าฝนด้วยระวังระวังหน่อยนะครับ